พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะพอแล้วมาอ่านข่าวกัน
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความผ่านทางไลน์มาเยอะมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะการเชียร์ทีมวอลเล็บบอลที่ฉันเห็นอยู่พอดี
เมื่อเช้าก็เชียร์กันไปแล้ว เชียร์ เชียร์ไหม
เชียร์อยู่แล้วแหมทีมวอเล็กบอลสาวไทยของเรา
ถึงแม้ว่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่ก็ทำเต็มที่แล้วล่ะ
ถูกใจนี่เราเข้าข่าวกันเลยไหมคะ

ใช่แล้วมากันที่จังหวัดนครพนมกันเลยนะครับ
ไปกันที่เรื่องราวของขบวนแห่ขันหมาก

หาด้วย ประกาศตรงนี้เลยคุณชนะโสดนะคะ ครับผมครับ

เพราะว่านุ่มคนนี้เนี่ยเขาแห่ขันหมากไปขอเจ้าสาว
แต่ที่สำคัญขบวนแห่ขันหมากของเขาไม่ธรรมดา
เพราะว่ามีการจัดรถไถนา
แบบภูมิปัญญาชาวบ้านไปขอเจ้าสาว
ไปติดตามกันดูว่าจะน่ารักขนาดไหนค่ะ

ขันหมากมาแล้ว
ขันหมากมาแล้ว
มาแล้วน้องแก้วรับด้วย
วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
มาแล้วมาแล้วขบวนขันหมากที่ยิ่งใหญ่

เพราะว่าเป็นขบวนของเจ้าบ่าวอย่างนายกิติศรีสว่าง
หนุ่มวิศวะเครื่องกลเจ้าของกิติการช่าง

แต่งงานทั้งทีต้องใช้รถเทลเลอร์คันใหญ่แบบนี้แหละครับ

เนี่ยเขาเรียกรักจริงให้ติงนัง
เอ้ย รักจริงหวังแต่งครับ
พร้อมแล้วก็เคลื่อนขบวนออกไปหาเจ้าสาวกันเลย

อยู่ในตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ก็พบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนครับ
แล้วก็ ต่างคนต่างทำงาน
แล้วก็เจ้าสาวเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนผมเองก็ทำงานอยู่ที่บ้าน

แล้วจัดงานแต่งงานก็เลยมีไอเดียว่า
ทำยังไงก็ได้ที่เกี่ยวกับอู่ซ่อมรถ
ให้มันเป็นขึ้นมาแบบนี้ครับผม
นอกจากจะยกขบวนขันหมากขึ้นรถเทลเลอร์
ตกแต่งด้วยลูกโป่งหลากสีสันสวยงามแล้ว
ยังมีรถแต่งเครื่องเสียงร่วมในขบวนอีก เก้า คัน

ถือเลิกเริ่มขบวน เก้านาฬิกาสิบเก้านาที
ไปสู่ขอเจ้าสาวนั่นก็คือ

สาวนักบัญชีที่คบหาดูใจกันมาเกือบ สี่ ปี

ก็ต้องผ่านประตูเงินประตูทองกันก่อนครับ
แต่พอผ่านไปแล้วเห็นหน้าเจ้าสาวก็ชื่นใจ
ขอจูบมัดจำแชะภาพก่อนก็แล้วกัน

ว่ารู้สึกอย่างไรกับเจ้าบ่าวคนนี้
เป็นคนใจดีค่ะ ใจเย็น
แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ค่ะ

ด้วยขบวนขันหมากรถเทลเลอร์แล้วนะครับ

มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับ
ดูความรักอันยิ่งใหญ่จากภาคใต้ไปแล้ว
ข้ามไปที่จังหวัดนครพนมอีสานบ้านเฮากันบ้าง

ประกอบกิจการค้าขายรถไถนาเดินตาม

ประสบความสำเร็จหลงรักสาวพนักงานแบงค์
จึงจัดคารวานรถไถนาเดินตาม

พร้อมตกแต่งด้วยดอกคูณและทางมะพร้าว

จัดเป็นขบวนขันหมากแห่ไปขอเจ้าสาวซะเลย
นายกิติธนพลโพราศีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เจ้าบ่าวหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวคนนี้บอกว่า

เพราะประสบความสำเร็จจากอาชีพนี้
แม้จะพอมีฐานะ แต่ก็ไม่ต้องเลิศหรูมาก
นำเอกลักษณ์สร้างสีสันในงานแต่ง
โดยการแห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาว
คบหากันมาเกือบสองปีแบบนี้
ส่วนเจ้าสาวแสนสวยก็คือนางสาวสุภัตราอุปทุม
อายุ ยี่สิบหก ปี และญาติญาติ

ก็ปลื้มใจสุดๆ เพราะว่าไม่เหมือนใคร
แล้วก็แสดงถึงตัวตนรวมถึงความรักของทั้งคู่

จากนั้นก็เข้าพิธีบายสีสู่ขวัญ
แต่งงานตามประเพณีท้องถิ่นอีสาน
ด้วยเงินสินสอด หนึ่ง ล้าน แล้วก็ทองคำหนัก สิบ บาท
ก็ขอให้ทั้งคู่สุขสมหวังครองรักตลอดไปนะครับ
แต่เห็นน้องใบตองดูแล้วมีแอบอิจฉาใช่ไหม
ใช่ตอนป้อนไข่ใช่ไหมคะ หิวเหรอ?

คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องราวของความรักนะครับ

เขาบอกว่านี่คือที่มาของคำว่ารักจัดหนัก
เหรอจัดหนักยังไงคะพูดให้เคลียร์นะคะ
เป็นรักที่เขาบอกว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องของน้ำหนักให้ต้องวุ่นวาย
เพราะว่าเขารักเนี่ยเกินร้อยน้ำหนักก็เกินร้อยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยภาพความน่ารักกันที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
ที่เขาเรียกกันว่ารักเกินร้อยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่ครับ
ของเจ้าบ่าวที่ไปจุดสู่ขอเจ้าสาวแน่นอนไม่ธรรมดานี่คือนายปัญญาคำแหง
หรือว่าน้องเต๋าอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับ
เป็นลูกชายของนายโสพลและนางอารีคำแหง
ส่วนเจ้าสาวคือนางสาวปรางมณีรวงพึ่ง
หรือว่าน้องเมย์อายุ ยี่สิบสอง ปี

อยู่ที่บ้านหมู่สิบตำบลบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
เขาบอกว่าทั้งคู่นะครับเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน

ฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่าไปซื้อของที่ตลาด
ล่างบางประกงแล้วเกิดชอบใจครับ

วิธีการจีบไปเป็นประจำเลย
แล้วไม่ซื้อเหรอซื้อสิไปซื้อให้เห็นให้จำได้ไง
จากนั้นก็เริ่มคบหาดูใจกันครับ
ซึ่งฝ่ายหญิงบอกเองว่าเห็นฝ่ายชายมาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว

พอโตมาต่างคนต่างไปเรียนก็ไม่ค่อยเห็นหน้ากัน
แต่พอมาช่วยของช่วยขายของที่บ้านนะครับ

แล้วสุดท้ายก็จูงมือเข้าพิธีวิวากัน

การผ่านประตูเงินประตูทอง
เขาบอกว่ากว่าจะผ่านไปได้
เล่นเอาเจ้าบ่าวเนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยทีเดียว
เพราะว่าเหนื่อยกับแรงเบียดของญาติพี่น้องฝ่ายเจ้าสาว
ดิฉันชอบจุดนี้มาก ค่ะ ครับ
คือเจ้าบ่าวเขาก็ไม่ใช่ว่าตัวเล็กนะ กว่าจะเบียดเสียดเข้าไปได้
ใครก็อยากกั้นประตูเงินประตูทอง
เอาแต่นี่คืออุปสรรคแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเจ้าบ่าว
ไงว่า เอออุปสรรคไม่ว่าจะมีเยอะแค่ไหนเราก็ต้องผ่านไปให้ได้
เพราะว่าเรารักมากเลยเนี่ยแล้วนี่ก็คือบรรยากาศก่อนที่จะขึ้นบ้านเจ้าสาว
เจ้าบ่าวเนี่ยต้องตะโกนนะครับ
ตะโกนบอกสารภาพรักอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวไปดูกันหน่อย

ตะโกนก่อนตะโกนก่อนหนึ่งสองสาม

ไม่ได้ยิน หูหนวกหรือยังไง

ลองฟังคำสารภาพรักของเจ้าบ่าว
แล้วก็การพูดถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่กันอีกครั้งหนึ่งครับ

เลย อืม

เห็นไหมเขาพบรักกันมาตั้งแต่เด็ก

ตั้งแต่ตัวเด็กดำปีเลยนะ

คุณผู้ชมครับด้วยความรักบวกกับความมุ่งมั่นของทั้งคู่นะครับ
เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยพร้อมใจกันลดน้ำหนักไง

เจ้าบ่าวเนี่ยจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม เหลืออยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัม
เยอะนะ ยอดนะขณะที่เจ้าสาวครับจากหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัม
ขึ้นเป็น อ๋อ ค่ะ เหลือดิมันลดลง ลดลงเหลือหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัมครับ ค่ะ
นี่ผมพูดเหมือนเป็นพิกัดน้ำหนักมวยเลยนะ

เขาบอกว่าช่วงนี้ก็ช่วยกันดูแลสุขภาพด้วย

สองคนเขาบอกว่าเรื่องของรูปร่างและน้ำหนัก
ไม่ใช่อุปสรรคนะครับในการใช้ชีวิตคู่
แต่เป็นความเชื่อใจและความซื่อสัตว์เท่านั้นครับ
ทำให้ชีวิตคู่นั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ
โอ้โหฟังแล้วเป็นไงน้องใบตอง น้ำตาจะไหล
จริงเป็นคู่รักที่น่ารักมาก

และที่สำคัญนะคะช่วยกันดูแลเราจะอ้วนแล้วเราจะผอมไปพร้อมกัน

พอแล้ว ทำงานก่อน
มาต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะกลุ่มพักจากเรื่องเรื่องราวของการแต่งงานบ้าง

เดี๋ยวจะอยากแต่งงานบ้างอะไรบ้างนะคะ
แต่ว่ามาดูกลุ่มวัยรุ่นที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ด้วยการไปทำงานจิตอาสาแบบไม่หวังผล
ตอบแทนกับการเป็นสับปะเรอ
ด้วยการตั้งชื่อกลุ่มว่าสับปะเหลอซิ่ง

วัยรุ่นกลุ่มนี้กำลังจับไม้กวาดปัดกวาดเช็ดถู
ทำความสะอาดเมนเผาศพวัดมเหยง
ตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

ชื่อที่พวกเขาตั้งขึ้นเพื่อใช้เรียกแทนกลุ่มวัยรุ่นจิตอาสา

แทนการไปเที่ยวเตรตามชีวิตวัยรุ่นทั่วไป
จุดเริ่มต้นการเป็นสับปะเหลอจิตอาสา
เกิดจากความผูกพันที่พวกเขาเติบโตมาที่วัดแห่งนี้
แม้ปัจจุบันทุกคนจะมีงานประจำทำกันหมดแล้ว

ก็ไม่ลืมชักชวนกันมาช่วยงานที่วัดอยู่เสมอ
ตั้งแต่การรดน้ำต้นไม้ให้อาหารสุนัขและแมว
หรือแม้แต่ซักผ้าจีวรให้หลวงพ่อ
จนกระทั่งได้มาช่วยงานลุงเนิน
สับปะเหลอของวัดคนปัจจุบันที่มีอายุ แปดสิบ ปี
เพราะเห็นว่าลุงอายุมากแล้วทำงานไม่ค่อยไหว
จนกลายเป็นสับปะเหร่อจิตอาสาเต็มตัวถึงทุกวันนี้
เป็นพิธีการอยู่ทางข้างล่างเตาครับที่ที่

มีคุมเตา แล้วก็ดูศพ

เผาไม้สองเตาดูศพอะไรเงี้ยครับ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงอีกนอกจากสัปเหร่อตรงนี้แล้วอะ
เก็บกระดูก เก็บฝาด
ก็ทำความสะอาดเตา ทำความสะอาดเมนอะไรประมาณนี้ครับ
ส่วนค่าจ้างค่าตอบแทนหนุ่มก็ไม่เคยเรียกร้อง
หากเจ้าภาพให้มาก็จะถวายให้วัด
เพราะทำให้ด้วยใจไม่หวังผลตอบแทน
และไม่อายหากจะมีคนพูดว่าเป็นสับปะเรอ
ยืนยันจะทำหน้าที่สับปะเหร่อจิตอาสาต่อไป
หวังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับวัยรุ่นคนอื่น
ได้หันมาทำประโยชน์เพื่อสังคมและส่วนรวม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

กดไลค์เลย ใช่แล้วเยาวชนรุ่นใหม่สมัยนี้นี่ใช้เวลาว่าง
เป็นประโยชน์ด้วยการทำงานแบบจิตอาสา
โดยไม่หวังผลตอบแทนน่าชื่นชมมากเลย
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ

ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ